ภาพถ่ายที่คุณเอพระสิน

เป็นภาพของลูกชายกำลังขี่จักรยานเล่นอยู่ที่บ้าน อ่าแล้วที่บ้านเนี่ย ค่ะ
ตรงเนี้ยจะมีลักษณะของอ่าบริเวณลานน้ำตก ค่ะ อ่า
ที่เป็นรูปพญานาคคุณเอก็ศรัทธาเรื่องของพญานาค
แต่ภาพนี้นะฮะลูกชายของคุณเอเนี่ยฮะ หล่อเหมือนพ่อเลยนะครับ
นี่ฮะแต่ข้างหลังเนี่ยข้างหลังของลูกชายเนี่ยที่มีต้นไม้อยู่เนี่ย
คุณเอพระสินบอกว่าถ้าสังเกตให้ดีลักษณะเหมือนกับใบหน้าของฤษี
เป็นใบหน้าของฤษีที่อยู่ในภาพวาดที่คุณเอเองเขาก็กำลังวาดอยู่
นะฮะแล้วเห็นแบบเนี้ยมาหลายครั้งแล้วนี่ฮะตรงเนี้ยฮะ
บอกว่าภาพถ่ายนี้ถ่ายไว้เมื่อหนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมานี่เองนะครับถ่ายบริเวณน้ำตกพญานาคในบ้านของตัวเองนะฮะ
คุณเอบอกว่ามีเงาตกกระทบบริเวณต้นไม้แล้วเงาเหมือนกับใบหน้าของฤษีหันข้าง
ถ้ามองอย่างนี้อาจจะไม่ชัดนี่ฮะเราลองลากเป็นลายเส้นแบบนี้ อืม
จะเป็นแบบเนี่ยเป็นบริเวณใบหน้ามีหนวดมีเครามีจมูกมีปากมีตา
มีเส้นผม อืมทรงผมแบบเนี้ยลำคออ่านี่คุณเอพระสินเขาร่างให้ดูด้วยนะ อืมค่ะ
อ่า ก็แล้วแต่มุมมองความเชื่อนะ ว่าจะเห็นเหมือนไม่เหมือนอะไรยังไง ค่ะ
แต่คุณเอบอกว่าใช่แบบนี้ใช่นะ แล้วมันยังมีภาพก่อนหน้านี้นะครับ
ที่คุณเอพระสินบอกว่าเป็นภาพที่ถ่ายต่อเนื่องจากภาพแรกนะ
เป็นอีกภาพหนึ่งนะฮะ ถ่ายต่อเนื่องจากภาพแรกเมื่อสักครู่นี้
เป็นภาพคล้ายฟิล์มที่เป็นสีเนกาทีฟหน่อยออกสีฟ้าฟ้านะฮะ
อย่างที่เห็นอย่างนี้นะครับแต่ดูแล้วก็เหมือนกับเป็นใบหน้าของฤษีหันข้างเหมือนกันนะ
อ่าคุณเอเขาร่างเส้นสีแดงเอาไว้ฮะให้เห็นเป็นสัดส่วน
ว่าละไม้คล้ายเงาด้านข้างของฤษีเหมือนกันนะนี่ฮะ
พอร่างเป็นเส้นสีแดงแบบนี้นะสองภาพนี้ถ่ายต่อเนื่องกันนะครับ
ท่านผู้ชมครับในบ้านพักของคุณเอพระสินดารานักแสดงชื่อดังนะครับ
เราก็เลยอ้าวเดี๋ยวลองถ้าทำเป็นภาพลักษณะจำลองภาพ
ให้เป็นกราฟิกให้เห็นชัดขึ้นเนี่ยตามคำบอกเล่าของเอพระสินเรืองวุฒิเนี่ยนะครับ
ทุกผู้ชมครับ ภาพถ่ายสองภาพที่ติดเงาปริศนาคล้ายใบหน้าฤาษีหันข้างเนี่ย
จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมฮะ จะออกมาเป็นแบบนี้ แต่ที่มาความเชื่อ
แล้วการมีเงาปริศนาของใบหน้าฤษีมาเนี่ยตามภาพถ่ายในบ้านพักต่างเนี่ย
มาได้ยังไงค่ะนะฮะวันนี้เราไปคุยกับ เอพระสินเรืองวุฒิ
นักแสดงชื่อดังมานะครับไปที่บ้านพักเลยฮะอยู่ในกรุงเทพนี่แหละนะครับ
เขาก็พาเราไปดูจุดที่ถ่ายติดเงาภาพปริศนานะครับนี่ฮะคุณจักรีน
บรรณาธิการข่าวบันเทิงของเราก็ไปบอกว่าตรงเนี้ยเป็นลานที่ทำเอาไว้เป็นลานน้ำตก
แล้วก็มีพญานาคที่เอาไว้บูชานะฮะเพราะว่าเขาศรัทธาแล้วก็บูชาเรื่องของพญานาค
โดยบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่ถ่ายภาพติดเงาชวนขนลุกแบบนี้
ก่อนหน้านี้เคยถ่ายติดเงาที่เชื่อว่าเป็นเงาหน้าคนโบราณมาแล้วในจุดเดียวกันกับจุดที่อยู่แถวแถวบ่อน้ำนี่แหละ
เหตุการณ์ล่าสุดเงาหน้าคล้ายฤษีที่โพสต์ไป นี่ฮะอันนี้คือก่อนหน้านี้ เคยถ่ายติดมานะลักษณะแบบนี้นะ
เงาหน้าคนโบราณ หรือว่าลักษณะลวดลายเวลาที่น้ำตกตรงที่ไหลออกมาเนี่ยเขาเคยถ่ายติดเอาไว้หลายภาพแบบนี้
แต่ภาพที่ลูกชายขี่จักรยานเนี่ยคุณเอพระสินบอกว่า ตอนนั้นน่ะ อดีตภรรยาเป็นคนถ่าย
ลูกชายเนี่ยขี่จักรยานเล่นแถวบ้านตรงจุดนั้นนะครับ แล้วมาเช็คภาพดูเอาติดเงาปริศนานะครับ
พอเห็นแล้วก็ตกใจเพราะ ที่ตกใจเพราะ ไปละไม้คล้ายกับใบหน้าขององค์ปู่ภุชงนาคราช ที่กำลังวาดอยู่คุณเอเนี่ยเขากำลังวาดอยู่
อ่า ให้มันเป็นภาพแบบเหมือนแสงเงาสีฟ้าๆซึ่งถ้าสมมติว่าเขามูฟกล้องเนี่ย มันก็อาจจะเกิดขึ้นได้
เขาก็เลยดูลองดูตรงมุมภาพก็เหมือนกับเป็นหน้าแบบคนแก่
คนแก่เหมือนเหมือนฤาษีมีหนวดอยู่ตรงมุมภาพ
เฮ้ย ซูมดูแล้วแบบเออผมว่ามันใกล้เคียงแล้วลอง
ก็เลยลองดูภาพก่อนหน้านั้นก็จะเห็นตรงเงาตรงต้นไม้เนี่ย
เหมือนกับเป็นหน้าด้านข้างขององค์ที่สี่เป็นภาพปู่ภุชงค์
ครับท่านเป็นพญานาคประจำองค์พระศิวะ ครับก็กำลังจะเขียนเสร็จพอดีเลย

คล้ายกันมากก็แชร์ให้ดูกันแล้วก็บอกว่าเป็นความสวยงามของธรรมชาติ
เป็นความบังเอิญของแสงเงาต่างจะได้ไม่งมงายกัน
แต่ผมก็ ก็ถือว่าเป็นความปิติส่วนตัวเพราะว่าเราก็เราก็เขียนพระพักตร์ท่านด้วยความด้วยความศรัทธา
เอพระสินบอกว่าเหตุการณ์แปลกที่เกิดขึ้นในช่วงหลังที่เขาเจอเนี่ยนะครับ
ว่านอกจากความเชื่อความศรัทธาอย่างแรงกล้าต่อองค์พญานาคแล้วเนี่ย
ส่วนหนึ่งน่าจะมาจากการที่เขาเพิ่งไปสักการะขอพรที่เขาพนมรุ้ง
แล้วได้ไปเข้าพิธีศักยันต์ณยอดฉัดนาคาราช
นี่ฮะตอนที่ไปตอนนั้นนะครับเป็นการศักยันต์ที่ฝ่ามือ
ด้วยความเชื่อเรื่องการเสริมดวงสุริมงคลปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย
ซึ่งเอพระสินบอกว่าระหว่างที่ทำพิธีนะฮะพรามเนี่ยบอกว่า
เห็นว่ามีพญานาคตัวใหญ่สีเทาเนี่ยเลื้อยอยู่บนตัวของเอพระสินด้วย
ตอนที่ทำพิธีศักยันต์ณยอดฉัดนคราชที่ฝ่ามือ
พรามที่ทำพิธีให้บอกเห็นพญานาคตัวใหญ่สีเทา
เลื้อยบนตัวเอพระสินเลย แต่ว่าตัวเขาอะเขามองไม่เห็นหรอก
แต่ว่าพรามที่ทำให้เนี่ยเห็นอย่างนี้เลยค่ะนะพอได้ฟังแบบนั้นยิ่งทำให้คุณเอเนี่ย
เชื่อว่าปฏิหารที่เกิดขึ้นกับตัวเขาเป็นเพราะองค์พญานาคมาแสดงอิทธิฤทธิ์
พอเดินทางกลับมาบ้านที่กรุงเทพนะ เขาก็เลยมาศักยันต์ณยอดฉัดนคราช
ที่ข้อศอกของตัวเองเอาไว้อีกนี่ฮะตอนนี้มีสองจุดแล้ว
ตรงนี้เห็นไหมแบบเนี้ยแล้วเวลาถ่ายรูปในบ้านเนี่ย
ก็จะเจอเจอสิ่งต่างที่ลักษณะรูปร่างคล้ายกับฤษี
หรือว่าองค์พ่อปู่นคราชที่กำลังวาดอยู่แบบนี้
ก็จะเจอแบบนี้บ่อยบ่อย อืม ครับ ค่ะ อะ